แจ้งเกิดจากละครเรื่องบุภเพสันนิวาสนะคะ
บรรดานุ่มเนี่ยยกให้เป็นนางในฝัน
บอกว่าอยากจะให้น้องปรางมาเป็นนางในฝันมาเป็นแฟนของพวกเขา
แบบนี้
หลายคนนะคะคาดหวังว่าเอออยากจะให้แม่หญิงปรางกัณรันของเรา
เนี่ยไปเป็นแฟนเขาแม้ว่าเธอจะมีหนุ่มตัวจริงอยู่แล้วหลายคนก็รู้กันดีอยู่แล้วนะคะ
หนุ่มหลายคนก็ยังขอฝันถึงเพราะว่าด้วยความสวยแบบฉบับปรางที่ตรงสเปคหนุ่มไทยแบบสุดไปเลยล่ะค่ะ
ก็ดีใจค่ะก็ไปไหนมาไหนก็ได้ยินมาก็ดีใจค่ะ
ก็จะมีแฟนเป็นผู้ชายเยอะขึ้นหมายถึงว่าที่มาคอมเมนต์ว่าแบบมาชอบ
เวลาไปไหนมาไหนมีคนมาขอถ่ายรูปเมื่อก่อนเนี่ยจะไม่ค่อยมีผู้ชายจะมีผู้หญิงเยอะ
แต่ตอนนี้ก็มีผู้ชายเยอะอะไรอย่างเงี้ยเหมือนแบบมีเพื่อนรุ่นพี่ฝากมาบอกว่าเอ้ยชอบจังเลยเป็นพี่ๆเป็นผู้ชายอะไรอย่างเงี้ย
โอ้โหฮอตจริงอะไรจริงนะคุณเนาะส่วนที่เร็วนี้เธอกำลังจะเปิดตัวธุรกิจอาหารเสริม
แต่ก็มาเจอข่าวเกี่ยวกับเรื่องสินค้าปลอมออยซะก่อนสาวปรางบอกเลยนะคะว่าไม่กระทบค่ะ
เพราะมั่นใจว่าผลิตภัณฑ์ของตัวเองเนี่ยถูกต้องปลอดภัยตามกฎหมายร้อยเปอร์เซ็นต์
และส่วนตัวไม่คิดรับงานเกี่ยวกับการรีวิวสินค้าด้วยค่ะ
ก็มีแอบคิดไว้แล้วว่าแบบเอออาจจะวันหนึ่งอาจจะต้องแบบมีเราต้องชี้แจงให้ชัดเจนนะ
ว่าอันนี้คือผลิตภัณฑ์ที่ปังทำจริงแล้วปังก็เราก็รักในผลิตภัณฑ์ตัวนี้จริง
เราไม่ได้มาเพื่อโฆษณาแต่ว่าเราทำแล้วเราก็ทดลองเองใช้เอง
เราก็ต้องมั่นใจแล้วชัดเจนทุกอย่างคือทำมาเป็นปีค่ะจะได้ออก
แต่ปังก็เข้าใจว่าตอนนี้มันก็มีข่าวมีอะไรมีผลิตภัณฑ์เยอะมีหลายอย่าง
ที่ว่าเดี๋ยวเป็นแนวตัวแทนเป็นแนวแชร์ลูกโซ่หรือเปล่า
เราพยายามแบบชัดเจนในทุกเรื่อง
เชื่อมั่นนะว่าผลิตภัณฑ์ของปรางกัณรันเนี่ยไม่น่าจะผิดกฎหมายแต่อย่างใดนะคะ
เพราะว่าตัวเธอเองเนี่ยก็ใช้ชื่อเสียงของตัวเองนี่แหละมาเป็นหลักประกัน
คือปลางเนี่ยทำธุรกิจร่วมกับน้องน้ำตาลเขาเป็นเพื่อนกัน
เพราะว่าเห็นว่าน้องปลางเนี่ยหุ่นดีแบบนี้เธอก็เลยทำผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับสุขภาพ
เกี่ยวกับความสวยความงามเรื่องหุ่นอะไรอย่างนี้
นะว่าปรางกับน้ำตาลเนี่ยนอกจากจะทำผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับหุ่นรูปร่าง
พวกชีก็ทำรายการเกี่ยวกับของกินแหลกเหมือนกัน
นั้นเพราะว่ากินแหลกได้ไงคือเธอมีผลิตภัณฑ์ที่ดีของตัวเอง
แล้วก็ที่สำคัญคือไม่ผิดกฎหมาย
ที่สำคัญสองคนนี้เขาออกกำลังกายหนักมากอยู่เหมือนกันเนาะคุณเนาะ